วัดไล่แตงทองจังหวัดนครปฐม

และด้านหลังหมอ

คุณผู้ชมคะ

วัดไล่แตงทองจังหวัดนครปฐม

วัดไล่แตงทองจังหวัดนครปฐม

ในวันนี้

เป็นลูกศิษย์วัดไล่แตงทองค่ะ
และมีโอกาสได้บวชเรียนในสมัยที่หลวงปู่หลิว

รุ่นไหนที่เคยแบบเกิดเรื่องราวปฏิหาร บ้างอะคะพี่? อ่า
เท่าที่คนยังจำได้ก็จะเป็นรุ่นนี้

ไม่เป็นไรอะครับ

ต้องขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากพี่เปิ้ลมากๆเลยค่ะ

ผมก็มีอยู่เรื่องหนึ่งนะครับประมาณสัก สองสาม ปีที่ผ่านมา
คือก็ขัดสนไม่มีค่าเทอมให้ลูก

ก็เลยขับมอเตอร์ไซค์ผ่านวัดมา
เลยเอ่ยปากว่าหลวงปู่ช่วยหน่อย
ก็มาซื้อลอตเตอรี่ก็เลยถูกไปสี่ใบ
ตามตัวหน้าและตามตัวท้ายได้ตรงนั้นให้ลูกไป
ทั้งหมดคือเรื่องราวของวัดไล่แตงทอง

สัปดาห์หน้าหมอไก่จะพาไปเฮงต่อที่ไหน